เมื่อตะกี้เห็นคลิปที่มีหิมะตก

ผมมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปพายุลูกเห็บเกิดที่อินเดีย

ไปดูขนาดของลูกเห็บที่ตกลงมา
เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นคลิปที่ถ่ายที่ประเทศอินเดียนะครับ
เป็นภาพวินาทีที่ลูกเห็บตกลงมานี่
โอ้ คนนี้มันก้อนน้ำแข็ง
คุณสุภาษาน่าจะลอง แข็งหล่นหรือเปล่า
ไม่น่าจะเอาชีวิตรอดจากพายุนี้ถ้าเกิดอยู่กลางโอ้โหมันหนักมากเลยนะฮะ
มีใครทำอะไรหล่นนะคะ นี่ เขาบอกว่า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

ก็จะมาตั้งจากกับกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จะมาเมืองไทยของเราอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่คุณผู้ชมดูพื้นที่สีฟ้า
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะทำให้มีอากาศเย็น
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับลูกนี้ผ่านไปแล้วนะครับลูกที่ทำให้เราเกิดความเย็นเนี่ยนะครับผ่านไปแล้ว

ก็จะเป็นในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับคาดการณ์ว่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะแผ่เข้ามาแน่นอนครับ
ช่วงนี้หรือว่าเป็นช่วงที่สภาพอากาศ
จะกำลังร้อนขึ้นนะครับมีการสะสมความชื้นค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นความเย็นที่จะเข้ามาในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ
อาจจะมาเจอกันแล้วทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนอง
เกิดเป็นภาพอย่างที่เราเห็นก็เป็นได้นะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเป็นอย่างไรกันบ้าง
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพจำลองการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
จะสังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ
จะพบว่าสีส้มคือบริเวณที่มีอากาศร้อนขึ้นนะครับ
ช่วงวันที่สิบเอ็ดจะมีอากาศร้อนขึ้นในเมืองไทยของเรา
เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ในวันที่สิบจะเน้นบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดร้อนต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนี้อีสานจะเป็นจุดที่อุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ตอนนี้เนี่ยนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวเดี๋ยวค่ำนี้มาติดตามกันต่อมีเรื่องอะไรสำคัญต่อการใช้ชีวิตต้องติดตามกันนะครับ